ข้าวต้มมัดบ้างก็เรียกข้าวต้มผัดเป็นขนมของกินในวัฒนธรรมข้าวอีกประเภทหนึ่ง
ที่ทำกินกันในแต่ละภาคของไทยซึ่งมีวิธีการทำที่คล้ายกัน
อาจจะแตกต่างกันบ้างในการเติมวัตถุดิบอื่นๆเข้าไปเช่น
ภาคกลางจะมีการใส่ถั่วและกล้วยน้ำว้าเพื่อเพิ่มความมัน
ความหวานความหอมให้กับข้าวต้มมัดรวมถึงวิธีการห่อข้าวต้มมัด
ที่อาจจะมีวิธีการห่อหรือใช้วัสดุที่แตกต่างกัน
แต่ส่วนใหญ่แล้วข้าวต้มมัดก็จะห่อด้วยใบตองสดก่อนนำไปนึ่ง
เพราะจะได้ความหอมจากใบตอง ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน